สิ่งหนึ่งที่ศิลปินหลาย ๆ คนเจอ ก็คือครับ
เวลาร้องเพลงเนี่ยกางเกงในเข้าวิน
ก้าวเท้าซ้ายออกไปอีกหนึ่งก้าว

ว้าย
ดิบ คนเฮ่

เผลอใจไปดอมดมเผลอใจว่าได้เชยชม
ภูมิเรียมเมืองเก่า โบราณก่อนเมืองชัย
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็ก
ของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายกรอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ยกที่แล้วน้องนโม
เอาคะแนนไปเป็นของขวัญให้น้องนาโนได้สำเร็จ
ทำให้ตอนนี้ทีมสมิลาพาเพลิน
มีคะแนนนำไปถึง สิบเจ็ดต่อสิบ
วันนี้ทีมเด็กอ้อนพระนครคีรีจะแก้เกมยังไง
มาเอาใจช่วยเด็กกันต่อใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

การแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า มีการแข่งขันก็ต้องมีคณะกรรมการครับพี่หอยเสนาหอยพี่ฝนธนสุนทรและพี่ไอซ์รันยูค่ะ สวัสดีครับ รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า

ได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
ร้องได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
ในรอบที่สามยกที่เจ็ดนี้นะครับผม

ก็คือน้องพัฒน์แล้วก็น้องโพลนะครับผม

เหมือนจบจากรายการนี้ไปแล้วใบหม่อนก็จะ

หนูก็จะเหมือนอารมณ์คิดถึงใบหม่อนแล้วก็คิดถึงทุกคน อ๋อ

ก็ความยากง่ายอยู่ที่ลูกเอื้อนลูกหยอดนี่ครับ

อย่าบอกนะว่าเวทีแรกแล้วก็เป็นครั้งแรก

พี่แซคเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนนะครับ

ผมเหมือนนักสนุกเกอร์ครับผม
นักสนุกเกอร์หรือว่าบ่อยนำร้านอาหารครับ

นั่นแน่

เมื่อเขาเล่นเล่นเล่นกันอยู่อย่างนี้ครับ
แล้วบางทีต้องขึ้นมาทำการแสดง
เด็กก็ต้องปรับอารมณ์พอสมควรนะ
อย่าว่าแต่เด็กเลยผมก็ต้องปรับไปด้วยครับ

ต้องปรับให้ได้ ให้ล่าเริงแจ่มใสให้

คณะกรรมการเคยเจอกับตัวเองไหมฮะ

มีประสบการณ์นี้เหรอฮะคุณเจ้าหญิงแห่งวงการ
ก็คือกำลังจะขึ้นเวที
แล้วก็ทางบ้านโทรมาบอกว่า

ท่าลูกก่อนลูกมาเฮ็ดงานก่อน
แล้วเดี๋ยวลูกจะไปหา

สิ้นลมในหูโทรศัพท์เราเนี่ย
แล้วพอเราวางสายปุ๊บเราต้องขึ้นเวทีไปร้องเพลง ขอเชิญพบกับคุณฝนธนสุนทร
คนก็ขึ้นไปร้องเพลงแล้วก็ต้องเล่นมุกต้องสนุกสนานต้องยิ้มต้องหัวเราะ
ซึ่งเราจะบอกว่าถ้าเรากำลังจะทำอะไรสักอย่างหรือทำการแสดงหรือว่าจะต้องทำงานเงี้ยค่ะ จ้ะ
ความเสียใจอะไรต่างเนี่ยมีได้แต่ขอให้วางมันไว้ก่อนแล้วทำหน้าที่ตอนนั้นให้ดีที่สุด
ซึ่ง ฝนก็มีความรู้สึกว่าฝนไม่อยากจะร้องไห้ให้ท่าน
ฝนอยากจะส่งท่านขึ้นสวรรค์ด้วยรอยยิ้ม อืม อันนี้ดีอันนี้ดี
เข้าใจใช่ไหมลูกเข้าใจสถานการณ์ใช่ไหมลองทำกันหน่อยไหม
ถ้าสมมุติว่าโพสต์เกิดอาการปวดท้อง

แต่เพราะเอิญจะต้องขึ้นเวทีแล้วเนี่ย
ไหนลองทำสิลูกโอ้ย โอ้ย
ถ้าพร้อมแล้วเสียงตบมือดังๆต้อนรับกับ

โอ๊ยเจ็บ พัดเคยมี

เคยค่ะ เคยอะไรคะ
หนูจะรู้สึกว่าจะมีอะไรยุบยิบยุบยิบอยู่ที่ขาค่ะ
แล้วเราไม่สามารถที่จะเกามันได้

เกาได้ลูกเกาได้โถ

น่ารักสุดๆเลยครับ ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นเป็นวิธีการที่อาจจะไม่ค่อยได้มีคนเจอ
แต่สิ่งหนึ่งที่ศิลปินหลายคนเจอก็คือ

มันไม่ได้
มาดึงจีต่อหน้าคนดูไม่ได้
เอาแล้วถ้าเป็นพี่หอยจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงล่ะครับคุณพี่ อ่า
แค่คุณร้องไปอย่างธรรมชาติ
แล้วคุณก้าวเท้าขวาเข้ามา

แล้วพยายามกลั้นใจให้ที่สุด
แล้วเหวียง
ถ้าครั้งแรกยังไม่ยังไม่ออกมา
เพราะฉะนั้นก้าวเท้าซ้ายออกไปอีกหนึ่งก้าว

แต่

เส้นจียังไม่ออกมา
ดึงเธอเข้า

เวลาที่ผมออกคอนเสิร์ตมันจะทำแบบนั้นไม่ได้
มันยังไงมันก็ไม่ออกเพราะว่ากางเกงมันรัด

ได้อะไรบ้างลูกจากการนำเสนอของพวกเรา ก็กางเกงในเข้าวินทำ นี่เห็นไหมมันมีประโยชน์เห็นไหมพวกคุณอะ เออ เห็นไหมมีประโยชน์ไหมลูกเราคุยกันน่ะพัดพัดอยู่

เอาล่ะพี่ตั๊ก ในยกนี้เราจะได้เจออะไรบนเวทีแห่งนี้ ครับผม
สำหรับยกนี้นะฮะจะเป็นแบบลูกทุ่งคลาสสิกครับผม
เป็นเพลงที่ไม่มีใครค่อยได้เอามาประกวด

เอาละขอบคุณพี่แซคพี่เลี้ยงมากครับ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ที่สามยกที่เจ็ดเริ่ม
เอาละลูกใครจะเป็นคนเปิดศึกก่อนในยกนี้
น้องโพสต์นะลูกนะถ้าอย่างนั้นขอเชิญน้องพัฒน์ประจำที่ครับ

หัวใจเผลอครับ หัวใจเผลอเป็นผลงานของใครลูก
ของคุณลุงยอดรักสลักใจครับ พร้อมครับ พร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาฟังบทเพลงหัวใจเผลอจากน้องโพธครับ
เผลอตนจนมึนงง
ไปพงอนง
พี่พบหน้า ดังเหมือ
ว่าโดนนะจังงัง
เผลอใจไปเอ็นเอียง
เผลอใจว่าได้อยู่เคียง
อยากบอกรักแต่เกรงใจเจ้า ใจมองเศร้ากลัวสาวจะชัง
ใจเจ้าเอ๋ยถ้าเคยตัวยาย สอนเท่าไรใจก็ไม่ฟัง
เมื่อใจรักไม่ยักไว้วัน คืนและวันใจดันทุรัง
เผลอใจไปดอมดมเผลอใจว่าได้เชยชม
อยากกอดเจ้าเพราะหนาวใจจัง
เผลอใจไปดอมดมเผลอใจว่าได้เชยชม

แก้มน้องนวลบลัง ใจสะท้อนยำนอนกระสาว
อยากกอดเจ้าพระนาวใจจัง

นะครับจากทีมเด็กอ้อนพระนครคีรีครับ
จริงนะถ้าโตเป็นนุ่มอีกสักหน่อยนะ
ขนาดเขาเป็นเด็กเนอะเขาโปรยเสน่ห์ไปยิ้มเล็กนะแล้ว
เป็นโชว์ที่มีความเป็นตัวโพสต์อยู่ในนั้นสูงมากเลย คือมีความเจ้าเล่ห์ มีความกะล่อน มีความหวานหยอดสาวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่โพสต์ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ นี่ เผลอใจไปดอมดม เผลอใจว่าได้เชยชม เอวกลมแก้

แต่วันนี้มันเหมือนโพสต์แบบจุดหัวเทียนมาวันนี้แล้วหัวเทียนมันติดติดดับดับๆนิดนึงอะลูก
เหมือนมันไม่สม่ำเสมอทั้งเพลงอะครับ
คือถ้าโพสต์ทำให้มันสม่ำเสมอทั้งเพลงได้เนี่ยมันก็จะทำให้เพลงมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นกว่านี้
หลายรอบที่ผ่านมาโพสต์ร้องหลายแนวเพลงมากเลย มันมีทั้งเหมาะและไม่เหมาะกับโพสต์
นี่เป็นหนึ่งในแนวเพลงที่พี่ไอซ์คิดว่าน่าจะเหมาะกับโพสต์
เหมาะกับโพสต์แต่โพสต์ต้องเชี่ยวชาญกับเพลงนี้มากขึ้นกว่านี้ขอบคุณครับ
คือเขาเป็นเด็กที่หยอดเก่งมากนะแต่ก็อยากจะให้ฟังมากกว่านี้
คีย์เพลงเนี่ยให้มันอยู่ในหัวให้มันฉ่ำมันจะมีแอบฉลับไปเล็กน้อยนะคะ
แต่เขากลับมาได้เร็วก็ถือว่าดีนะคะประทับใจนะครับเก่งครับ
เสริมนิดเดียว อะไรก็แล้วแต่รอความโตขึ้นเรื่อยๆเสียงเขาจะ
มันมันจะเข้ากับเพลงไปเรื่อยผมเชื่อแต่แต่ด้วยพื้นฐานแล้วเขาจะดี
แต่ถ้าสมมุติเป็นทางสากลเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการที่บางทีที่พี่ฝนบอก
มันฉลับอะดนตรีสากลเขาเรียกว่า ear training คือกดเปียโนแล้วร้องตามมันไป
ร้องแต่มันเป็นการฝึกนะฮะถ้าสมมติได้อาจารย์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเราจะไม่ไม่มีโอกาสฉลับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือฟังเยอะแบบที่ฝนบอก
ถ้าร้องเพลงนี้ต้องร้อยรอบนะครับ สุดยอดครับน้อง

ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นครับ จ้า

เอาหัวใจแม่ยกไปหมดเลย
แต่นะครับก็อย่าลืมเอาใจช่วยพี่พัดด้วยนะครับกับ
ทีมสามิลาพาเพลินด้วยนะครับ
น้องโพสเปิดการแข่งขันยกนี้ด้วยเพลงที่อ่อนสุดๆเข้ากับน้ำเสียงและหน้าตาของน้องโพสแบบนี้
น้องพัดคงหนักใจไม่ใช่น้อยช่วงหน้าเพลงหวานและลูกเอื้อนแบบลูกทุ่งแท้
จะเอาชนะใจกรรมการได้หรือไม่ต้องมาชมกันครับ
พุมเรียงเมืองเก่า โบราณก่อนเมืองชัยยา
แหลมโพโสภาหาดทรายสายลมแสงเดือน
ใจเจ้าเอ๋ยถ้าเคยตัวยาย
สอนเท่าไรใจก็ไม่
ฟัง ตอนนี้นะครับเราอยู่ในรอบที่สามยกที่เจ็ดนะครับผม
จบไปก็คือน้องโพสต์นะครับฟังไปแล้วนี่เคลิ้มตามน้องโพสต์มากเลยนะครับ
เพราะว่าเป็นเพลงที่น้องถนัดนะครับผมและถึงคิวต่อไปนะครับ
น้องพัฒน์นะครับมากับเสียงหวานขยี้ใจคนดูแน่นอนครับผม
เป็นกำลังใจให้กับน้องพัฒน์ด้วยนะครับ
น้องพัฒน์เมื่อสักครู่เราฟังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะลูกนะ
น้องพัฒน์มาในบทเพลงอะไรคะในวันนี้

ซึ่งจริงแล้วเพลงนี้เป็นเพลงแก้ของสาลิกาใช่ไหมคอยน้องที่ภูมิเรียงอะไรนั่นใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมลูกหนูฟังของใครมา

พี่รัชนกอ้าวนั่นก็สาวใต้เหมือนกันเราจะสังเกตเห็นนะว่าน้องจะจับเพลงที่มันเป็นทางของที่จะมีทางใต้

ชาวใต้ออกมาอย่างนี้นี่ถือว่าฉลาดมากเลยนะ

เอาที่เขามั่นใจอะถ้าอย่างนั้นแล้วก็มาฟังบทเพลงเพราะนะครับจากน้องพัฒน์ในเพลงรอที่พุมเรียงครับ

ชุมพร
เคยพร่ำวอนอ้อนคำสาวงามพุ่มเรียง
ถิ่นเมืองชายา บอกย้ำอย่างมาอยู่เคียง
ก่อนร้างห่างสาวพุ่มเรียง
เหลือเพียงอนุสาวรี
คงเป็นบุภเพ พัดพาให้มาได้เจอ
สวรรค์บำราเจอกันเมื่อวันหัดยี
เมื่อถูกชะตาสัญญากันไว้อย่างดี
จับมือเที่ยวชมทุกที่
ป่านนี้ยังจำไม่เลือน
พุมเรียงเมืองเก่า โบราณก่อนเมืองชัยยา
แหลมโพโสภาหาดทรายสายลมแสงเดือน
แฝงกายตายสนสองคนสลัวเลือน
เมื่อร่างลายายพี่จึงเลือน
หรือใจถูกใครลงกลอน
ขอพรแหลมพ่อเป็นโซ่ผูกดวงกมล
ขอร้องต้นสนช่วยดลให้คนคืนคอน
ขอแรงคลื่นลม พัดโดนดึงใจคนจร
ฝากคลื่นบอกคนชุมพร
ให้ย้อนคืนมา พุ่มเรียง ขอบคุณค่ะ รอพี่บุญเรียงนะคะ
พี่พศเป็นไงมั่งสาวพุ่มเรียง
นี้ โอ้โหสุดยอดมากครับ ขนลุกเลย แน่ขนลุกเลย

เป็นยังไงบ้างครับลูกสาวนำเสนอบทเพลงนี้ไป

ขาดหายหายไปก็โอเคแล้วครับผม

ตอนนี้ต้องมาฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการนะครับทั้งสามท่านนะครับ
เสียงร้องเหมือนเดิมเพราะเป็นคนที่มีต้นทุนเสียงดี
แค่ฟังเสียงผลว่า ทุกคนได้ยินทุกคนรู้สึกเลยว่ามันเพราะ
แต่มันจะเพราะมากกว่านี้ถ้าเกิดว่าเราจะรู้เทคนิคอะไรเล็กน้อยเพิ่มเติม
นั่นก็คือคำสั้นคำยาว ซึ่งมันสำคัญมาก
แล้วเพลงนี้น้องพัฒน์เนี่ยร้องเนี่ยแทบจะไม่มีคำสั้นเลย
เหมือนคำยาวทุกคำชัดเจนมาก
นุสาวรีย์เนี่ย
ก่อนร่างห่างสาวพุ่มเรียงเหลือเพียงอนุสาวรีย์
มันน่าจะเป็นอนุสาวรี

สาแต่ยาวได้แต่ว่าวรีต้องต่อกันอนุก็ต้องสั้น
อะไรอย่างเงี้ยลูกแต่หนูยาวทุกคำแล้วมันกินลม
พอท้ายแล้วหนูหมดแรงหนูเหนื่อย

ถ้าแกะตรงนี้ออกได้ก็จะภัยร้อมาก
แล้วก็หนูจะร้องได้เป็นสิบเพลงหนูก็ไม่เหนื่อย

พี่ไอซ์ไม่รู้ว่าพี่ไอซ์เข้าใจถูกหรือเปล่านะคะ
ว่าสิ่งที่น้องพัฒน์กำลังทำอยู่ตอนนี้
น้องพัฒน์อาจจะคุ้นชินมากกับการประกวดร้องเพลง
ก็คือหนูจะต้องร้องให้มันเพราะที่สุด
คำสวยที่สุดกลั่นกลองออกมาที่สุด
หนูอาจจะเป็นนักร้องที่ชนะเลิศบนเวทีอันดับหนึ่งของการประกวดเลย
ถ้าหนูทำแบบนี้ แต่มันจะไม่ใช่หนทางของการเป็นศิลปิน

ศิลปินที่หนูได้ยินอยู่ในประเทศทุกวันนี้
ไม่ได้ร้องเพลงเพอร์เฟคร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสักคนหนึ่ง
แต่เป็นคนที่ร้องเพลงแล้วสื่อสาร
แล้วทำให้คนดูคนฟังเข้าใจในเพลงที่เขาร้องได้
เขาถึงสามารถออกเพลงมาแล้วเพลงมันโด่งดังเพราะมันกินใจ
กินใจเพราะสื่อสารเนื้อเพลงได้
ไม่ใช่กินใจเพราะร้องเพราะมากมายเหลือเกิน
หนูต้องเอาสองสิ่งนี้มาเดินในเส้นเดียวกันให้มันไปด้วยกันได้ดี
เป็นทั้งนักร้องประกวดที่ร้องเพราะเหลือเกิน
และเป็นทั้งศิลปินที่มาจากการประกวดที่สื่อสารได้ดีเหลือเกินด้วย

คือถ้าพูดถึงตัวโน้ต ตัวโน้ตมันมีหลากหลาย จ้ะ
ตัวกลมตัวขาวตัวดำตัวขบเบ็ดหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นอะไรก็แล้วแต่
เพราะในเพลงเพลงหนึ่งมันต้องมีความแตกต่างเรื่องตัวโน้ตหรือความสั้นยาวนั่นเอง
มันจะทำให้เพลงนั้นมีความหลากหลายไม่ไม่เป็นเนื้อเดียวฟังเป็นเส้นตรง
มันจะมีขึ้นมีลงมีสั้นมียาวตรงนี้แหละคือเสน่ห์
ถ้าน้องได้ทำอย่างที่พี่ไอซ์กับพี่ฝนบอกนะ
มันจะเป็นเรื่องของศิลปินจับตรงนี้ไปใช้ครับ

ขอบคุณทั้งสามท่านมากเลยครับ
คำแนะนำดีสุดเลยนะลูก
เอาไปใช้ปรับให้ได้นะลูกนะ
หนูคิดว่ายกนี้กรรมการต้องหนักใจมากๆแน่ๆเลยค่ะ
ถึงคะแนนเราจะตามอยู่ในตอนนี้นะครับ
แต่พวกเราก็จะไม่หวั่นกลัวนะครับ

ยังไงก็เอาใจช่วยทีมเด็กอ้อนพระนครคีรีด้วยนะคะ

น้องพัฒน์ได้คำแนะนำเรื่องวิธีการร้องจากกรรมการ
ซึ่งสามารถนำเทคนิคนี้ไปเสริมให้เสียงหวานของน้องน่าฟังมากยิ่งขึ้น

ช่วงหน้ากรรมการจะใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าหรือไม่
คะแนนจะเป็นของทีมไหนต้องมาลุ้นกันต่อครับ
ในยกที่เจ็ดนี้
คณะกรรมการทั้งสามท่าน
จะให้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ
ใจเจ้าเอ๋ยถ้าเคยตัวยาย
สอนเท่าไรใจก็ไม่ฟัง
ภูมิเรียมเมืองเก่า
โบราณก่อนเมืองชัย
แหลมโพโสภา
หาดทรายสายลมแสงเดือน

มีอะไรจะพูดเล็กน้อยไหมกับน้อง

ครับผมผมเห็นน้องทั้งสองคนนะครับ
ทั้งตั้งใจขยันแล้วก็หมั่นฝึกฝนตัวเองนะครับ
สิ่งนี้แหละครับมันจะทำให้น้องทั้งสองคนครับ
ประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าครับผม
ขอให้น้องโชคดีทั้งสองคนครับ
ในยกที่เจ็ดนี้คณะกรรมการทั้งสามท่าน
จะให้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ
นอกจากจะเทคะแนนให้ทีมหนึ่งทีมใดแล้ว

จะใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าหรือไม่

นั่นหมายถึงว่าทีมชนะจะได้คะแนนสี่คะแนนจากคณะกรรมการนะครับ
และทีมที่ชนะคือ
คืออ้าวอ้าวอ้าวมีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเกิดขึ้นแล้วครับ
ไอซ์จะยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
ขอเชิญพี่ไอซ์ขึ้นสู่แท่นยกกำลังซ่าเลยครับ
ว้าว

ว้าว

ทีมเด็กอ้อนพระนครคิรีคือแชมป์สำหรับยกนี้
ขอทราบเหตุผลหน่อยครับว่าทำไมพี่ไอซ์ต้องยกกำลังซ่าให้กับทีมเด็กอ้อนพระนครคิรีครับ
วันนี้ต้องยอมรับว่าถ้าเรื่องความเพราะเนี่ย
โพสต์ร้องเพราะน้อยกว่าพี่พัฒน์นะ
แต่ว่าถ้าในแง่ของการสื่อสารและความเข้าใจในตัวเพลง

โพสต์สื่อสารและเข้าใจในตัวเพลงได้ค่อนข้างดี
แล้วก็ทำให้คนฟังรู้สึกคล้อยตามกับเนื้อเพลงได้ดีด้วยครับ
และนี่คือเหตุผลครับขอบคุณพี่ไอซ์มากครับ
ตอนนี้นะทีมเด็กอ้อนพระนครคิรีนะครับ
ก็มีคะแนนเข้ามาใกล้แล้วครับ
มีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบห้าคะแนน

ทีมสมิลาพาเพลินนะครับก็มีคะแนนสะสมอยู่ที่ สิบเจ็ด
คะแนน ได้อยู่ยังได้อยู่

นะนำอยู่ สอง นะ นาโนนำอยู่ สองคะแนนนะลูก อ่า
เมื่อกี้พี่ไอซ์ให้นาโนนะ เออ

แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับประมาทกันไม่ได้แล้วประมาทบนฝีมือไม่ได้แล้ว
ลูกทั้งสองทีมนะลูกนะ
ตอนนี้ในรอบที่สามของเราเข้ามายกที่เจ็ดสิ้นสุดไปแล้ว
เหลือยกที่แปดและยกที่เก้านะครับคุณผู้ชม
ยังเหลือสิทธิ์ยกกำลังซ่าอยู่อีกหนึ่งท่านที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ
มาพบกับความซ่าของเด็กทั้งสองทีมได้ใหม่ในยกหน้ากับร้องได้ยกกำลังซ่า
รอบที่สามยกที่เจ็ดก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพัดครับ

สำหรับหนูคือไม่เป็นไรเลยค่ะ

มันจะได้สูสีกันแล้วมันก็จะสนุกขึ้นค่ะ

หนูได้คำแนะนำดีๆจากท่านกรรมการค่ะ

แล้วหนูจะพยายามนำไปปรับใช้ค่ะ

ดีใจมากครับที่ที่ทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาได้ครับ ครับผม
อีกแค่ยกเดียว ทีมผมก็จะเสมอแล้วครับ
น้องพัฒน์ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อสิทธิ์ยกกำลังซ่าถึงสองครั้งแบบนี้
สมิลาพาเพลินคงจะหนักใจน่าดู
และพวกเขาจะหาวิธีแก้เกมในยกต่อไปยังไง
ต้องมาเอาใจช่วยเด็กๆกันในร้องได้ยกกำลังซ่าครับ
ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์กับกิจกรรม
ร้องได้ยกกำลังซ่าและอามาโด
เพื่อลุ้นรับกิฟเซตจากอามาโด
มูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสัปดาห์ละสิบรางวัล
ร่วมสนุกและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง

มาโด หมู เออ หมูถูกต้องครับ
เป็นดอกนิยอนบานคำ